เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่บ้านหลังหนึ่ง
เมื่อคุณพ่อท่านนี้เหมือนกับเขาพยายามจะขึ้นไปติดแผ่นลักษณะเหมือนแผ่นโซล่าเซลล์
เข้าใจว่าตอนนี้หลายบ้านไปพบเจอประสบปัญหาเรื่องของค่าไฟ
แล้วพอขึ้นไปปุ๊บปีนขึ้นไปบนหลังคา
แล้วกลายเป็นว่าพลัดตกลงมาเพราะไอ้ฝ้าเพดานมันทะลุลงมาเลยนะคะ
จนถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้านะคะประมาณเก้าโมงครึ่งของวันนี้นี่เองที่สมุทรปราการ
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขารับแจ้งเหตุเขาก็ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าบ้านหลังนี้เป็นลักษณะบ้านทาวน์เฮาส์หนึ่งชั้นนะคะ
อยู่ในซอยประชาอุทิศเก้าสิบนะคะที่อำเภอพระสมุทรเจดี
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอกับร่างของนายนิรุธนะคะบุญเชื่อมอายุห้าสิบเอ็ดปี

สภาพศพมีบาดแผลแตกที่บริเวณศีรษะแล้วก็มีแผลอยู่ที่แก้มข้างขวาด้วย
ปรากฏว่าพอมองขึ้นไปอยู่บนหลังคา
ด้านบนเนี่ยมันมีรอยกระเบื้องแตกทะลุเป็นรูเลยนะคะ
แล้วก็ในห้องเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบเอาจากความสูงจากด้านบนลงมาถึงพื้น
สูงสักประมาณห้าเมตรได้สูงมากเหมือนกัน
มีเศษกระเบื้องและแผ่นฝ้าแตกระจายอยู่เต็มพื้นเลย
ลูกสาวของคนตายบอกแบบนี้นะคะว่าพ่อเนี่ยกับเพื่อนชื่อว่านายทรงพันธ์
ขึ้นไปบนหลังคาเพื่อจะไปติดแผ่นโซล่าเซลล์
ตอนนั้นมีหลายคนได้ยินเสียงกระเบื้องเหมือนแตกมันดังมาก

วิ่งไปดูที่กลางบ้านปรากฏพ่อตกลงมาแล้วนะคะ
ตอนตกลงมาพ่อหมดสติเลยไม่รู้ตัวค่ะ
ชาวบ้านวิ่งเข้ามาช่วยและพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ไม่เป็นผลนะคะพ่อเสียชีวิตค่ะ
ทางด้านของเพื่อนที่ขึ้นไปติดแผ่นโซลาเซลล์ด้วยกัน

มันก็เลยทำให้กระเบื้องแตกและทะลุลงไปด้านล่าง

ทางด้านแพทย์นิติเวศมีการระบุสาเหตุ
การเสียชีวิตเบื้องต้นว่าศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรง
ตำรวจส่งร่างให้สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ไปตรวจสอบตามขั้นตอนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ